เรื่องการจอดรถกีดขวางหน้าบ้านของชาวบ้าน

ขณะที่อีกกรณีหนึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

เห็นว่ามีคนงานมาติดป้ายโฆษณาของคอนโด

เพื่อติดป้ายเอาไว้กับเสาไฟฟ้า ติดตามจากรายงานครับ ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นเหตุการณ์ช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
รถกระบะขนป้ายโฆษณามาเต็มคันรถจอดที่หน้าบ้าน จากนั้นชายคนหนึ่งคาดว่าเป็นพนักงานติดป้ายโฆษณาคอนโดก้าวปีนขึ้นไปบนกำแพงบ้านเพื่อติดป้ายกับเสาไฟฟ้าหน้าบ้าน ผู้ใช้เฟซบุ๊กระบุว่า
ช่วยแชร์คลิปนี้และขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ฝ่ายเทศกิจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
รวมถึงสื่อมวลชนช่วยจัดการเรื่องนี้
โพสต์คลิปเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันต่อเนื่องมาสามเดือนแล้ว
ก็ยังพบการกระทำแบบนี้อยู่เหมือนเดิม
อีกรายได้โพสต์ภาพนิ่งเป็นรถเก๋ง
และแผ่นกระดาษที่เขียนด้วยลายมือระบุว่า
ขอความกรุณาวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์

บ้านนี้มีคนอยู่มาแล้วไม่มีที่จอดหน้าบ้าน
ลำบากต้องวนหาที่จอดใหม่
พร้อมข้อความในเฟซบุ๊คที่กล่าวตัดเพาะ

สร้างความลำบากให้กับเจ้าของบ้านยิ่งนัก
แม้เรื่องนี้จะไม่มีการทะเลาะวิวาทถึงขั้นแจ้งความ
แต่ก็มีชาวโซเชียลเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปยังเจ้าของโพสต์
ทราบว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลา

แต่มีรถเก๋งคันดังกล่าวจอดอยู่

จึงยืนรอเจ้าของรถอยู่สักพัก
ก่อนตัดสินใจเขียนโน้ตใส่กระดาษไว้

ก็พบว่าเจ้าของรถขับไปจอดที่อื่นแล้ว

แค่อยากให้จอดแบบไม่ขวางทางเข้าบ้านคนอื่น
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน